คลิปเหตุการณ์นี้เกิดบนท้องถนนนะครับ
มีคนถามว่าทำไมต้องใช้กฎหมู่ในการรุมกระทืบหนุ่มโรงงาน
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับสาวโรงงานที่นั่งซ้อนท้ายมา
แต่ปรากฏว่ามาติดอยู่ตรงแยกหนึ่ง
แล้วถูกกลุ่มคน มาดักหน้าดักหลังแล้วก็รุมกระทืบ
ผู้ชายที่ถูกรุมกระทืบน่วมเหมือนกันนะคุณนะ
โพสต์เหตุการณ์แล้วก็ระบุว่าช่วงห้าโมงเย็น
คุณดูสิเมื่อวานนี้นะครับบริเวณถนนรังสิตปฐุมธานี
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ขณะที่ชายหญิงพนักงานโรงงานชิ้นส่วนรถยนต์สองคน
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านภายในซอยวัดเสด็จ
หมู่ห้าที่บ้านคลองกระแชงที่ตำบลสวนพริกไทย
ผ่านมายังจุดเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อก
เสื้อแขนยาวขายาวคลุมทั้งตัวเลย
ล้อมรถจักรยานยนต์ล้อมหน้าล้อมหลังไว้แบบนี้
จากนั้นลากตัวผู้ชายหนุ่มโรงงานคนนี้
ลงมากระทืบไม่ยั้งเลยนะฮะ
โดยระบุว่ามีเรื่องอะไรกันทำไมไม่ใช้กฎหมาย
แต่ทำไมใช้กฎหมู่รุมกันแบบนี้

ฝากแชร์ด้วยครับหาตัววัยรุ่นกลุ่มนี้

เหตุเกิดตรงร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ

ว่าไปทำร้ายเขาทำไมมีเรื่องอะไรกัน
ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ไปพูดคุย
กับคุณสุยอายุยี่สิบสี่ปี

คุณซุยเป็นน้องสาวของผู้บาดเจ็บนะ
น้องสาวของหนุ่มโรงงานที่ถูกรุมเนี่ยนะฮะแล้วก็เธอเป็นคนโพสต์เป็นต้นโพสต์เนี่ยนะฮะเล่าให้ฟังว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมากัน ห้าหก คนเลยคุณอายุเนี่ยไม่น่าจะเกิน ยี่สิบห้า ปีและจากนั้นก็รุมทำ
พี่ชายก็ถามนะเอ้ยโดยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

ซึ่งคนในกลุ่มวัยรุ่นเองก็อีกคนก็ตอบว่าใช่

พอเพื่อนในกลุ่มบอกใช่เท่านั้นแหละ
ทีนี้ถูกรุมกระทืบตามคลิปเลยนะฮะ
อาการของพี่ชายคือตาเขียวช้ำบอบช้ำทั่วร่างเลย
แต่เคราะห์ดีที่หมวกกันน็อกไม่หลุด
ถ้าหมวกกันน็อกหลุดมันคงเตะหัวกระทืบหัวเขาให้
นะฮะ
ต้องการตามหาคนร้ายเพราะว่าเราไม่รู้จริงว่าเขาทำไมต้องมารุมกระทืบพี่

แล้วคือแบบทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้แบบ
มันอยากรู้ว่าเขาทำทำไมอยากจับให้ได้
จริงแล้วเขารู้จักกันมาก่อนไหมคะ
เขาไม่รู้จักกันค่ะคือตอนนี้หนูรู้มาว่านะคะ
พี่หนูไปทำงานเขาบอกว่าว่าคือคนในแรมเดียวกันนี่แหละคนในโรงงานนี่แหละเขาไม่ชอบไม่ชอบพี่หนู
แบบว่าหน้าหน้าดึงอะแต่พี่หนูเป็นคนหน้านิ่งอยู่แล้วเขาแบบว่าแล้วเขาก็เลยไปให้เด็กพวกเนี้ยเด็กพวกนี้เป็นเด็กสามโคกได้ค่ะ

สงสัยคนในโรงงานนี่แหละที่ไม่ชอบหน้าของพี่หนู
เพราะหน้าของพี่เป็นคนหน้านิ่ง
ก็เลยจ้างกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาก่อเหตุ
ชายนะครับตอนนี้ก็พอจะทราบตัวพอจะรู้ตัวไอ้คนจ้างวานแล้วล่ะ
ก็ไปแจ้งความไว้กับตำรวจไว้แล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องจาก
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อหาเบาะแสผู้กระทำผิดเพิ่มเติมต่อไป
และจะต้องนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ส่วนถ้าผิดใจกันกับคนในโรงงาน
มีการจ้างอะไรแบบนี้ก็ต้องตามแหละตามมารับผิดเหมือนกัน
ค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้ค่ะ